จับเวลา หนึ่งชั่วโมง เริ่มได้
การแข่งทำอาหารในรอบนี้ สตาร์เชฟทั้งเจ็ดต้องทำอาหารให้คนที่รัก
จากวัตถุดิบที่ตัวเองเลือกภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง
หลังจบการแข่งขัน กรรมการจะเลือกผู้ชนะสามท่าน
สตาร์เชฟที่เหลืออีกสี่ท่านจะเข้าสู่รอบคัดคนออก
รอบนี้ไม่มีไอเดียเลยผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
น้ำส้มสายชู ซอสถั่วเหลือง หม้อหม้อหม้ออยู่ไหนหม้อหม้อหม้อ
ผมไม่รู้ว่าจะเปิดกาบหอยได้ยังไงมันรับมือยากมากยุ่งยากสุดๆ
ผมลองใช้มีดแงะฝาออกแล้วก็พบว่านี่เป็นเรื่องที่ยากมากๆๆๆ
ยังไงก็ไม่ได้อยู่ดี ผมก็เลยเอามันลงไปต้มซะอย่างนั้นเลย
ฉันเคยทำไก่ดำให้ลูกชายที่บ้านทานค่ะ ไก่ดำตุ๋นค่ะ
ผมได้เนื้อแกะมา เป็นอาหารแสดงความเคารพคุณแม่ครับ ตอนเด็ก
ผมเอ่อชอบทานเนื้อมากๆเลย แล้วแม่ก็ทำอาหารประเภทเนื้อให้ผมทานบ่อยๆ
ฉันอยากทำสลัดปูให้คุณแม่ทานนะคะ ขั้นตอนก็คือ เดี๋ยวฉันจะแกะเนื้อปูออกมา
แล้วก็ทำเป็นซอสราดด้วยค่ะ ฉันคิดว่าสลัดปูของฉันน่ะ
รสชาติจะต้องถูกปากผู้สูงอายุอย่างแน่นอนค่ะ
วันนี้ฉันเลือกกบมาค่ะ ฉันอยากทำให้คนที่สามีรักที่สุดทานนะคะ
ใช่ค่ะ คนที่สามีรักก็คือฉัน ฉันก็เลยอยากทำ
ฉันชอบทานกบค่ะ สามีฉันก็ชอบทานเหมือนกัน
วันนี้ฉันจะทำซุปปลาหมึกค่ะ
ฉันเลือกทำเมนูนี้ก็เพราะว่า ตอนที่คุณแม่ป่วยและทานอะไรไม่ได้
ทุกคนบอกว่า ถ้ารู้สึกไม่อยากอาหารก็ต้องทานของเผ็ดค่ะ
จะได้อยากอาหาร ดังนั้นก็เลยทำซุปปลาหมึกเผ็ดให้แม่
ตอนนั้นท่านดีใจมาก อาการก็ดีขึ้น ฉันมีความทรงจำแบบนี้ค่ะ
ไก่ดำ ไก่ดำค่ะ
อยากถามคุณมากเลย แย่งไก่ดำของซินไปชิงมาได้แล้วเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างล่ะ?
ไปไข่นานทำเมนูไก่แล้วแพ้ ฉันไม่อยาก ให้เขาเลือกไก่แล้วแพ้อืม
ฉันจะขอเป็นผู้แพ้เองไม่ให้พวกเขาแพ้หรอก

ผมไม่ซึ้งหรอกก็ผมอยากทำไก่

คู่แข่งแย่งไปหมดเลย แล้วก็ได้หอยมา ได้ข่าวเปิดยากด้วยใช่ไหม

พอทำเสร็จคุณอยากให้ใครทานครับบอกได้ไหม
ให้ภรรยาและลูกๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้นำ

ผู้นำเพราะพวกเขาชอบอาหารทะเล ชอบอาหารทะเลเมื่อ
นะครับ ใช่หอยกาบแต่หอยแมลงภู่ไม่ค่อยได้ทานแทบจะไม่ได้ทาน

งั้นกลับไปก็ได้ทำให้ทานได้สักที
เฮ้ย ทำให้พวกเขาแปลกใจไปเลย
ใช่จะได้ค่าขนมเพิ่มไงใช่ไหมล่ะ

ผัดหอยแมลงภู่ผมรอคอยเมนูนี้จากคุณ

เป็นอาหารที่มีน้ำหนักมากเลยนะครับเนี่ย เออใช่

คือผมอยากทำสไตล์เอ่อจีนผสมตะวันตก

ถ้าไม่ใช่โดยทั่วไปก็ทำห่านย่าง

ครอบครัวผมตั้งแต่แม่จนถึงลูกของผม

คิดค้นเมนูใหม่ ดังนั้นเมนูนี้

ทำไมโคลนเยอะขนาดนี้เนี่ย
อะไรเหรอ ฮะ เต็มไปหมดเลย ในท้องของมันมีแต่อึทั้งนั้นเลยอะ
มี ไข่มุกไหม ก็ หาอยู่เหมือนกันนะนะหาเจอแล้วไปให้นานะ
ถ้ามีไข่มุกจริงๆก็เหลือไว้ให้เราบ้างนะโอเคไหม
ถ้าเจอไข่มุกผมขอถอนตัวกลับบ้านแล้วก็เอาไปสู่ขอนานะเลยนะ

ผมอยากให้มันนุ่มๆลื่นๆตอนที่กรรมการชิม แล้วก็ไม่มีทรายติดสักเม็ดเดียวด้วย
นานะสวัสดี ครับ นานะ สวัสดี ครับปลาหมึ กนี้จะทำอะไรไม่ทราบครับ สวัสดีค่ะ
อ่าฉันกำลังทำน้ำซุปเผ็ดค่ะ
คุณกำลังทำซอสพลิกใช่ไหมใช่ค่ะ
ดูวิธีทำนี่ดิ อือฮึโอ้ วิธีทำคือ ต้องต้มน้ำซุปก่อน เอ่อแล้วก็นำซอสเผ็ดเนี่ยใส่ลงไปค่ะ
พอผสมซอสเผ็ดเรียบร้อยแล้วก็คนให้ เข้ากัน และใส่ปลาหมึกกับผักสดลงไป ก็ เสร็จค่ะ โอ้ อืม
ฮ่า โอ้หวังว่าเม้ นูนี้จะทำให้ทุกคน ซาบซึ้งได้นะครับ โอ อืม
สู้นะ สู้ ๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ค่ะถ้าอย่างนั้น สู้ๆนะครับกลิ่นหอม มากเลย
คิดว่าความสามารถของนานะอยู่ในระดับของงานอดิเรก น่าจะต่ำกว่าจองอิลวูด้วย ผมคิดอย่างนั้นนะครับ
ฉันคิดว่าปลาหมึกที่เธอทำไม่มีความยากสักนิด เพราะที่เกาหลีก็ทานปลาหมึกแบบนี้กันเยอะอยู่แล้วค่ะ
สตาร์เชฟทุกท่านหนึ่งนาทีสุดท้าย ขอให้ทุกคนเริ่มจัดจานได้
ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้ว เพราะตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว น้ำมันร้อนราดลงไปก็เสร็จแล้วล่ะ

ดูเหมือนรสชาติมันจะเข้มข้นเกินไปอะตอนเนี้ย

หนึ่งหมดเวลา อ๋อ อ๋อ
สตาร์เชฟทั้ง เจ็ด เวลาหนึ่งชั่วโมงทำอาหารสุดสร้างสรรค์ให้คนที่รักทานเรียบร้อยแล้ว
เราจะเลือกสามท่านที่ทำอาหารได้ดีที่สุดเพื่อเข้ารอบอัตโนมัติ

กรรมการทั้ง สาม ท่านจะลงไปชิมอาหารที่สตาร์เชฟทั้ง เจ็ด ท่านท
นะครับเอาละครับ

เมนูนี้ผมตั้งชื่อให้มันว่าห่านราดซอสส้มครับ

ลัดปูค่ะ มีผลไม้มะละกอ ลูกพีช
คุณทานพร้อมๆกันได้เลยนะคะ

ขอวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ
เยอะมากเลย เปลือกปูเยอะมาก

หอยแมลงผู้ตอนที่ทำหอยแมลงผู้รู้สึกยากหรือเปล่าครับ
ยากมากเลยครับ ผมไม่ทันระวังจนเปลือกหอยมันบาดมือ

ร้องความเห็นใจ โอ๊ย ตกใจหมดเลย

ขอร้องละ ขอร้องโอ้ย

ว้าว ดูเหมือนว่าเลือกได้ดีมากนะนานา
ขอบคุณค่ะ เอ่อ ที่ฉันเลือกปลาหมึกก็เพราะว่า
ฉันอยากจะทำซุป ปลาหมึกนะคะอืม
เป็น เอ่อ ซุปปลาหมึก รสชาติเกาหลี ผสมจีนค่ะ

วันนี้ผมทำแกะตุ๋นน้ำแดงครับ

ริงๆอะ ว้าว โอ้

ชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้ ผัดเผ็ดกบค่ะ
แค่ชิมก็รู้แล้วว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย
ค่ะ ทานเนื้อสิคะ เนื้อมันสุกเกินไปมาก

กรรมการทั้งสามท่านได้ชิมอาหารที่พวกคุณทำในวันนี้แล้ว
และผมก็คิดว่ามีสตาร์เชฟสองท่านที่ผมต้องเชิญขึ้นมาตรงนี้
ผมอยากยืนยันให้ชัดเจน หนึ่งในนั้นเป็น
ผู้ชนะคนที่จะรอดเข้าสู่รอบต่อไป เอาละครับ คนแรกเขาคือ จางเลี่ยง
นำอาหารของคุณขึ้นมาด้วยนะครับ เชิญเลยครับ
ถ้าเขาเชิญคุณก็ไม่ต้องไปแล้วนะ เพราะคนต่อไปต้องถูกคัดออกแน่นอน
ตาเชฟคนที่สองผมอยากเชิญออกมานั่นก็คือ
ซินไปชิง ไอ้ยา
โอ้ยผมไม่อยากไปเลย
มาดิมามา เลย เชียนไปชิงเชิญนำอาหารของคุณออกมาข้างนอกด้วยนะครับ
งั้นมาชิมผัดหอยแมลงภู่ของคุณกันดีกว่านะ
ผมว่าเป็นการปรุงที่พิถีพิถันมากเลย
วัตถุดิบแต่ละตัวถูกคู่แข่งแย่งไปหมดแล้ว
แต่คุณก็ยังมีความกระตือรือร้นในการปรุงอาหาร
คุณนี่จริงจังมากเลยนะเนี่ย

และยินดีทำอาหารที่ยากอย่างหอยแมลงผู้
และคุณก็ทำได้ไม่เลวเลย

บางทีอาจมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
อาจารย์จะให้โอกาสผมให้ผมได้ชนะ

จางเลี่ยงมาลองชิมเมนูนี้ของคุณกันดีกว่า

จางเลี่ยงทำไมถึงทำออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ
ผมคิดว่าเมนูนี้สำหรับผมแล้ว
ผมคิดอยู่ว่าตกลงผมจะทำอะไรดี
ที่จะทำให้ผมตื่นเต้นขึ้นมานิดนึง
ผมรู้สึกว่าฝีมือการทำอาหารมันคงที่มานานแล้ว และไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นอะไรเลย
ผมคิดว่าถ้ามันไม่เป็นอาหารที่อร่อย มีรสของความสุข
ก็คงเหมือนกับ ฝันร้าย ใช่ ฝันร้าย ผม
ว่าจานเนี่ยมันไปไกลมากกว่าที่จางเลี่ยงคิดไว้
มันนำคุณไปสู่อีกระดับหนึ่ง
คือความคิดสร้างสรรค์ของคุณ และคุณได้ แสดงมันออกมา ในเมนูนี้

ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วย อืม

สินไปชิง ขอโทษด้วย เชิญนำอาหารกลับไปที่เคาน์เตอร์คุณครับ
รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผมจะต้องเป็นคนที่เดินกลับแน่นอนนะ
สตาร์เชฟทุกท่าน ต่อไปผมขอประกาศ
สตาร์เชฟสองท่านที่ทำให้ผมประทับใจมาก
เฮอจินเสียงนำเนื้อแกะของคุณขึ้นมาครับ
ตอนที่เขาทานเมนูของผม เขารู้สึกว่ามันเผ็ดมาก
รู้สึกว่าเขาไม่ได้ชอบทานอาหารรสจัดจ้านหรอก
ดังนั้นตอนที่เขาเรียกผม ผมก็กังวลว่าจะอันตรายแน่ๆเลย
คุณคิดว่าคนที่คุณไม่มีโอกาสชนะเป็นใครกันล่ะครับ

เย่อี้เชี่ยน เอาเนื้อกบของคุณขึ้นมาเลย ค่ะ โอ้
สมควรแล้วน่าจะบอกว่าเป็นฉันสมควรแล้ว

สำหรับผมแล้วใจผมมันชาไปครึ่งหนึ่ง
เพราะผมเห็นว่าอาหารในจานของเย่อีเชียน ผมรู้ว่าเธอทำได้อย่างชำนาญ

แม่ผมทานเผ็ดครับทานของเผ็ด

เย่เช่น นี่เป็นเมนูอาหารของภัตตาคาร อืม

ความกลมกล่อมของรสชาติดีมาก
ดังนั้นจานนี้ประสบความสำเร็จ
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบอัตโนมัติคือ

มีเพียงคนเดียวที่จะเป็นผู้รอดคนต่อไป
ผมจะเลือกสองคนที่ทำให้ผมประทับใจมากๆเลยนะครับ

ไปต้องชนะแน่นอน แล้วผมก็รอดไง เอาถ้าอย่างนั้นแล้วก็เชิญคุณสินไปชิงครับ เฮ้ย ผมจะมีโอกาสใช่ไหม ขายหน้า

สองนะ จริง ขายหน้าสองรอบเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ แล้ว จะบอกให้นะ ต้องแยกมาด้วยตัวเอง ผมแพ้ผมก็ยอมรับครับ ดีครับ
มีความกล้ามากเลย เยี่ยมครับ อืม
เรามาเริ่มที่เมนูปลาหมึกของนานะก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ
สีของอาหารจานนี้เนี่ยดูจากภาพรวมแล้วผมคิดว่าทำได้เหมาะสมนะ
ปลาหมึกเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ทำยากมากเลย
ถ้าทำไม่ดีมันก็จะมีความเหนียวแล้วก็แข็ง

พูดซะขนาดนั้นนะโอ้โหอวยซะ

นั่นหมายความว่ารสชาติของมันก็ไม่ได้แย่มากอะนะ

สักหน่อยหนึ่งนะครับ

ไปนิดนึง

โอ๊ยเอ้ยเอ้ยตื่นเต้นเอ้ย

เขาจะจ้องที่คุณแต่เรียกชื่อ ผม อ๋อ เหรอวันนี้